สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้ผมมาพร้อมกับภาพความสวยงามของทะเลหมอกนะครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ
ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับไปเก็บภาพสวยยามเช้า
หลังจากที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างร้อนเหลือเกิน

อากาศในบริเวณทางตอนบนของเราก็เริ่มเย็นสบายขึ้น

จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศร้อนจัดแบบนี้
เนื่องจากว่าแนวดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
ได้มาอยู่แถวบริเวณทางตอนกลางประเทศไทย
ประกอบกับกลุ่มก้อนเมฆก็ถูกดูดขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
ที่เห็นสีแดงสีเหลืองนี่คือกลุ่มฝนนะครับที่ถูกเหนียวนำจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
ใหญ่ที่เกาะตัวแถวบริเวณทะเลเหลือง
มีแนวโน้มว่าห่อมฝนห่อมนี้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมเกาหลีใต้ต่อไป
ส่วนเมืองไทยครับจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างยาว

หลังจากนี้กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองจะมีทิศทางขึ้นไปตอนบนอย่างต่อเนื่องครับ
คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนกลางกรุงเทพ
ของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์ฝนจุดไหนต้องระวังจุดไหนเป็นพื้นที่เสี่ยง
ดูกันหน่อยครับจากการคาดการณ์ฝนสามวัน
นี่คือการคาดการณ์ฝนวันนี้นะครับจะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอน
บนฝนค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกับพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝนตกหนักในหลายพื้นที่แล้วก็ตกหนักต่อเนื่องหลายวันแล้ว
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ยังเยอะอยู่ส่วนพื้นที่ภาคเหนือฝนเริ่มหายไปครับ
วันพุธครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนในบริเวณทางตอนกลางก็มีประปรายนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
อาจจะไม่หนักมากนักเหมือนวันสองวันนี้นะครับ
ดังนั้นวันสองวันนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
และบริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นฝั่งอันดามันอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกหนักและอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมาด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ